อยากจะขอบคุณทุกคนที่แบบมองเห็นปัญหาถึงตรงนี้ค่ะ
คือเวลาโยออกรายการนะคะย่อมจะมีแบบว่าเหตุการณ์แซวแบบว่าสายเหลืองอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เจอบ่อยแล้วเราก็เหมือน เหมือนแบบชินค่ะ
แต่แบบพอมาพูดถามว่าเรารู้สึกไหมเราก็รู้สึก
แต่เราเข้าใจพี่ภาคกุ้งนะตอนนั้นว่าคือเราถ่ายกันนานมาก
แบบเราถ่ายกันสี่เทปใช่ไหมคะแล้วก็ก็จะแบ่งแบ่งกัน
ก็คือคิวนั้นทั้งวันแล้วพี่เขาก็แบบว่าเล่นมุกมาเยอะมากอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็เออรับมุกเขาแล้วก็บางมุกเราก็ลืมไปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ณตรงนั้นเราก็รู้สึกเหมือนตกใจนิดนึงทุกครั้งอะค่ะ
แต่เราก็แบบไม่ได้โวยวายหรือว่าไม่ได้เอกใจว่าแบบพี่คะมันไม่ดีอะไรอย่างนี้นะ
แล้วก็โยก็คิดว่าเหมือนแบบอาจจะไม่ได้เผยแพร่ออกมาสาธารณะอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตัดเยอะจริง พี่ขอถามว่าตอนนั้นน่าเสียป่ะตอนที่
พูดนั้นอะไรอย่างเงี้ย

แต่เราแบบไม่ได้โกรธเขาเลย
ไม่ต้องแบบเออทำไมต้องพูดแบบนี้นะ
อะไรอย่างเงี้ยก็เราก็แค่รู้สึกแต่เราก็
เวลาเราเจอมุกนี้ค่ะเราก็จะยิ้มรับ
เหมือนแบบสีหน้าเราก็แบบเออเราไม่ได้เล่นนะ

แต่ว่าที่ผ่านมาเราเจอเหตุการณ์แบบนี้มาบ่อยมากเลยเหรอคะ
ชโยเวลาไปออกรายการแล้วโดนเล่นมุกในแบบแนวเนี้ย
ก็ถามว่าบ่อยไหมก็มันมีมาเรื่อยอะค่ะ
ก็ไม่ได้แบบเก็บมาว่ารายการนี้เจออีกแล้วรายการนี้เจออีกแล้ว
ใช้คำว่าก็ชินเหมือนกันกับคำพูดนี้

มีเขามาขอโทษหรือมีการแบบว่าพี่พูดเล่นเกินไปอะไรอย่างนี้

เราคิดไหมว่าถ้ามันไม่มีแฮชแท็ก save โยชิเกิดขึ้น
มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเราเรื่อย
โยก็คิดว่าน่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเรื่อย
เพราะว่าก็ยังไม่มีกรณีตัวอย่างใช่ไหมคะ
แต่เราก็แบบไม่ได้ต้องการว่าจะต้องแบบซ้ำเติมพี่ผ้ากุ้งนะ
คือจริงหนูจบตั้งแต่พี่ผ้ากุ้งโทรมาขอโทษแล้ว

แล้วหลังจากจบรายการหนูก็แบบไม่ได้คิดไม่ได้แคร์
ไม่ได้แบบอุ๊ยทำไมต้องมาว่าหนูแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็แบบก็จบเราทำงานเราก็รู้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้
เพราะว่าพี่เขาเป็นแบบคิดมุกตลกในรายการค่ะ
เราก็เข้าใจเขาเราก็ไม่เก็บมาคิด
ส่งเมสเซจมาวันนั้นคืนนั้นเลยค่ะ

มันจะไม่ได้ขึ้นแบบว่าเตือนเลยมันจะอยู่แบบซ่อนใช่ไหมคะ
แล้วหนูเห็นวันที่หนูไปออกงานพอดีประมาณแบบห้าโมงเช้าอะค่ะ
ประมาณนั้นแล้วก็ตอบพี่เขาว่าอ๋อหนูเข้าใจพี่นะ
ใช่แล้วหนูก็พี่เขาก็ถามว่าเออพี่ขอโทษ
พี่แบบไม่ได้ตั้งใจหนูก็รู้สึกแบบเข้าใจนะคะ
เสียงเขาก็แบบไม่ได้แบบว่าเออพี่ขอโทษนะแต่แบบพี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจจริง
ถ้าแบบถ้าโยชิรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างนี้พี่ขอโทษแล้วก็เข้าใจแล้วไม่เป็นไรค่ะพี่หนูเข้าใจพี่จริง
เขาก็อัดคลิป cover เราอีกครั้งหนึ่งในไอจีด้วยได้เห็น ได้เห็น
ใครเห็นคือหนูจบเขาตั้งแต่มาขอโทษแล้วแต่หลังจากนั้นเขาทำอะไรหนูไม่เกี่ยวกับหนูแล้ว
อากูอากู สำหรับตัวหนูล่ะ เออได้ดูไหม
อะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบหลายๆคนบอกว่าอ้าวยังไม่
ก็อย่างที่หนูบอกไปว่าการที่พูดเกี่ยวกับการเหยียดมัน สองพันสิบเก้า แล้ว
อันนี้พูดในถึงกรณีนี้นะคะก็ไม่อยากให้แบบว่าไปพูดแบบนี้กับใคร
แต่ในกรณีพี่ผ้ากุ้งหนูไม่รู้จริงว่าแบบเขาหมายความว่ายังไง
แต่ถ้าพูดในเรื่องของการแบบว่าสายเหลืองเล่นกับคนอื่น
ที่แบบเขาพูดออกมาใช่ไหมคะว่าแบบเล่นกับพี่ดีเจคนนู้นคนนี้
เขาจะคิดแบบนี้ไหมอาจจะเป็นข่าวแบบนี้ไหม
สำหรับตัวโยคิดว่าเขาควรจะได้รับการโดนแบนไหม

ก็ยังแบบเหมือนต้องการอะไรอย่างเงี้ย พูด อะไรอย่าง เงี้ย ยังไม่ จบแล้ว เหมือนเป็นการท้าท้าทายกับชาวเน็ตอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยเหมือนติดแฮชแท็ก
ให้รณรงค์การแบนยาอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่ายังไง
ก็สำหรับตัวหนูใช่ไหมคะที่เขาออกมาขอโทษแล้วเรา
หนูก็ถ้าไปออกรายการหนูก็จะออกรายการกับพี่เขาเหมือนเดิม
ทำอะไรทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมหนูให้อภัยพี่เขา
แล้วก็คือหนูเข้าใจพี่เขานะคือเขาเป็นคนเล่นคิดแบบคิดมุกตลกเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็เข้าใจน่าจะทุกคนก็น่าจะเข้าใจพี่เขา
แล้วก็น่าจะให้โอกาสพี่เขาเพราะว่าครั้งนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งของทวิตเตอร์อะไรอย่างนี้
คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเหตุการณ์สำคัญที่จะทำให้เขาแบบเหมือนฉุกคิด
คิดว่าในอนาคตพี่เขาอาจจะไม่ได้พูดคำแบบนี้ออกมาแล้ว
ก็จริงก็แรงแรงเหมือนกันค่ะ
แต่ก็เขาอาจจะเห็นมิตรสีดำพี่เขาหรือเปล่า

ก็เลยแบบว่าเหมือนอาจจะประชดหรือเปล่าแทนที่จะแบบว่าพูดดี
ว่าหนูทราบไหมหนูก็พอทราบอยู่เพราะว่าตอนที่หนูไปถ่ายก็จะมีพี่พีชใช่ไหมคะ
พี่พีชที่แบบไปถ่ายศึกสิบสองราศีด้วยกัน ก็จะโดนเหมือนกัน
นั่นแหละค่ะก็เออไม่รู้ว่าทางรายการจะตัดออกไปไหม
แล้วก็มีหนูด้วยแล้วก็มีมี
คือเราก็ต้องเข้าใจพี่เขาว่าเขาโดนแบบเหมือนจ้างมาเล่นตลกอะไรอย่างนี้

เราได้แชร์ความรู้สึกกับพี่พีชไหมคะลองถาม
ได้ถามเขาไหมว่าเขามีความรู้สึกเหมือนเราไหมกับเรื่องนี้ที่โดนเขาพูดแบบนี้อะไรเงี้ย
โยไม่ได้แชร์นะคะโยคิดว่าพี่พีชเขาคงไม่คิดมากหรอกเหมือนเหมือนที่หนู
ว่าเราก็เข้าใจในส่วนของพี่เขาแล้วตอนนี้พี่เขาก็น่าจะเข้าใจในส่วนของหนู
จบตั้งแต่พี่เขาโทรมาขอโทษแล้วก็โพสต์
พูดในของหนูใช่ไหมคะก็ไม่เกี่ยวกับหนูแล้ว
แต่ถ้าในเรื่องของสังคม พี่พระกุ้งเขาก็ออกมาขอโทษจากใจใช่ไหมคะ
คือตอนแรกอาจจะขอโทษเราอาจจะมีการโพสต์ทำให้แบบว่า
เกิดกรณีเข้าใจผิดมาบ้างแต่ตอนนี้คือ

คือวีดีโอที่เขาพูดออกมาจากใจจริง
ก็คือด้วยน้ำเสียงด้วยแบบว่าคำพูดที่เขาพูดออกมาค่ะ
โยคิดว่าเคสของเรามันจะเป็นบทเรียนให้กับศิลปินที่จะเล่นในการออกอากาศ

หนูอยากจะชี้แจงว่าคือหนูเป็นคนที่เล่นได้นะคะ
ไม่ใช่แบบว่าหนูไปออกรายการอย่างนี้ไม่มีใครกล้าเล่นกับหนู
ไม่มีใครกล้าพูดกับหนูแต่หนูพูดในเรื่องของกรณี
บูลลี่เพศสายเหลืองอะไรอย่างนี้ฟ้าเหลืองต่าง
หนูคิดว่าเราสามารถเล่นมุกอย่างอื่นได้
สามารถแซวหนูได้เหมือนเดิมสามารถแบบหยอกล้อเล่นหนูได้เหมือนเดิม
ไม่ใช่แบบว่าเราเป็นเพศที่บอบบางพูดอะไรอะไรนิดอะไรหน่อยก็กระทบจิตใจ
แต่โยคิดว่าทางเลือกมากกว่านี้เราสามารถเลือกที่จะเล่นกับเราได้

เราก็เป็นคน เราก็มีแบบ ถ้าถ้าพูดเหรอคะจริงแล้วสายสายเหลืองมันก็ไม่รุนแรงที่สุดนะ